ติดตามประเด็นร้อนในวงการสงฆ์วันนี้หน่อย
คือมีคนเขาออกมาเปิดเผยข้อมูล

สนทนาระหว่างผู้หญิงคนหนึ่งกับพระรูปหนึ่ง
คลิปเสียงนี่ยาวประมาณยี่สิบนาทีได้

ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องธรรมะ

ส่งไปให้สื่อมวลชนนะส่งไปให้พระในพื้นที่ที่นครศรีธรรมราช
ส่งไปให้หมอปลามือปราบสัมภเวษีด้วย

สรุปแล้วเนี่ยเขาฟังเสียงกันแล้วเขาบอก
โอ้โหคืออย่างนี้มันไม่เหมาะแน่ถ้าเป็นจริงเนี่ย

ไปมีเพศสัมพันธ์กันในรถของฝ่ายหญิงด้วย

อาบัติปราชิกนี่คือโทษประหารชีวิตทางพระทางสงฆ์นะฮะ
ก็คือคุณต้องศึกออกไปแล้วไม่มีสิทธิบวชเป็นพระอีกเลยอะ

ผู้หญิงคนนี้คุยกับสนทนากับอะไรกับเนี่ย
กับพระนักเทศชื่อดังที่ภาคใต้ที่นครศรีธรรมราชเนี่ย

ท่านว่าอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวให้ฟังแต่ว่าฟังคลิปเสียงที่เป็นต้นทางต้นเหตุก่อนนะครับ พ่อ ครับ อันนี้คุยได้ใช่ไหม ครับ เออ จะถามว่า แล้วคืนนั้นที่มามีอะไรกับ ในรถอะ ทำไมถึงบอก อืม

เขาถามว่าที่เรามีอะไรกันในรถเนี่ย ทำไมวันนั้นเนี่ย หลวงพี่หรือว่าหลวงพ่อเนี่ยบอกว่าไม่ผิด
บอกว่ามันอยู่ที่เจตนามันเจตนายังไง พระก็บอกว่าเจตนาที่ดีต่อกันไง อืม
มันได้เหรอ แต่ท่านผู้ชมฮะคือคลิปเสียงนี้ต้องต้องพูดกันตรงๆนะฮะว่า มันยัง
เรายังไม่รู้ว่าเป็นเสียงใครนะ เป็นเสียงผู้หญิงคนไหนกับผู้ชายคนไหน ค่ะ
ผู้ชายในเสียงจะเป็น พระจริงหรือไม่จริงอย่างไรแต่ คน ที่เขาเอามาเปิดเผยเนี่ย แล้วคืน นั้นวิ่ง มามีอะไรกับใน รถอะ
เขาอ้างว่าเป็นพระนักเทศชื่อดังรูปหนึ่งในพื้นที่ทางภาคใต้
ทีนี้ช่วงโควิดเนี่ยเธอก็กลับมาที่บ้านที่นครศรีธรรมราชอะไรนะ
ก็มีการแลกไลน์กันนะแลกไลน์กันแชทกันคุยกันคุยกันไปคุยกันมาเนี่ย
มันกลายเป็นว่าเออมันคุยกันแบบชู้สาวไปซะแล้ว
แล้วก็มีคลิปเสียงเมื่อสักครู่นี้ฮะ
ฝ่ายหญิงโทรมาถามว่าที่เรามีอะไรกันวันนั้นเนี่ยทำไมพระถึงบอกว่าไม่บาป
พระก็บอกว่าอ๋อมันอยู่ที่เจตนาไงฝ่ายหญิงก็งงว่าเจตนาอะไร
พระบอกว่าก็เจตนาที่ดีต่อกันไง
เนื้อหาใจความก็ประมาณนี้
คือความจริงมีแชทแบบโอ้โหหลายแผ่นหลายหน้ามากที่เขาเอามาเปิดเผยนะฮะ
ให้หญิงสาวเนี่ยไปจอดรถรออยู่ด้านล่างเพื่อจะเจอกันในรถ จะได้ไปมีอะไรกันในรถอะไรประมาณอย่างนั้น
พระก็ถามฝ่ายหญิงสาวว่าในรถมีหมอนไหม
จะนอนในรถเพราะว่ามันง่วงนะ
แล้วก็ในแชทยังมีการนัดแนะ จะเจอกันในช่วงวาเลนไทน์ด้วย
นี่นะฮะ ยังมีแชทข้อความที่ระบุว่า อย่าลุกอย่าเพิ่งท้องนะ
พ่อยังเรียนอยู่ ซึ่งอีกฝ่ายก็ระบุว่าเดี๋ยวบอกลูกให้
อีกฝั่งหนึ่งที่บอกว่าเป็นพระเนี่ยก็บอกว่าจะท้องไม่ได้นะต่ออ่า
ตอนนี้เป็นอาจจะเป็นชื่อของฝ่ายหญิงแต่แชทไลน์นี้เราก็ไม่รู้ใครคุยกับใครนะ
ไลน์มันก็แหมบางทีก็ทำอะไรขึ้นมาหรือว่าอาจจะเป็นจริงก็ได้เราก็ไม่รู้นะฮะ
หลังจากนั้นฝ่ายหญิงก็ไปทำงานที่กรุงเทพ แล้วมีการแชทคุยกันบอกให้พระเนี่ย
โอนเงินไปให้สามหมื่นบาทซึ่งพระก็โอนให้ แล้วมันมีคลิปเสียงอีกคลิปนึง ค่ะ
คือในเสียงเนี้ยอ้างว่าทางฝั่งเสียงผู้ชายที่เป็นพระเนี่ย
บอกว่าจะเลิกติดต่อกับฝ่ายหญิง จะเลิกติดต่อกับตอแล้ว อืม
แล้วถ้าจะเอาเรื่องนี้ไปประจานเนี่ยก็เชิญเลย หรือว่าจะไปคุยไปบอกหมอปลาเนี่ย
อยากกินตะกี้เอง ไม่ต้องฟังเลยนะ จะประจานอะไร ไม่ประจาน
ไม่อะไรทั้งนั้นบอกแล้วว่าจะไม่ทำร้ายกัน ไม่ เธอจะทำร้ายไม่ทำร้าย
ไม่ต้องวันนี้คำพูดของเธอมันมันบ่งบอกมาแล้วว่าเธอคบไม่ได้
อยากทำอะไรทำอะไรเลยเต็มที่เลย แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
หลังจากวังนี้จะไม่ติดต่ออะไรใดๆทั้งสิ้นแล้ว คุณ จะไปปรึก เออ ขอโทษ
คุณจะไปปรึกษาหมอปลาเชิญถ้ามันไม่ด่าแม่คุณคุณเชิญเลย
นี่ค่ะ ซึ่งเราก็ไม่ยืนยันนะฮะว่าเป็นเสียงของใครกับใครอะไรยังไง
ค่ะ เสียงคล้ายใครหรือไม่แต่เหมือนกับว่าไอ้เสียงล่าสุดเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ประมาณว่าเสียงผู้ชายที่บอกว่าเป็นพระเนี่ยจะตัดความสัมพันธ์แล้ว
ไม่ขอเจอไม่อยากเจอกับฝ่ายหญิงแล้ว ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นที่มาของคลิปเสียง
หรือว่าแชทไลน์ที่มันหลุดออกมาแล้วก็เผยแพร่ออกมาหรือเปล่า
วันนี้ค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่นะคะ
ที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ไปคุยกับหลวงพี่ย้อยหรือว่าพระธนวัฒน์จักรวโร
เป็นคนที่เอาเรื่องราวนี้มาเผยแพร่
หลวงพี่ย้อยเปิดแชทให้ทีมข่าวดูเลยบอกว่า
ผู้เสียหายเนี่ยทักแชทเพจเฟซบุ๊กมาขอความช่วยเหลือ ยี่สิบสอง เมษายน
อยากให้ประสานพระผู้ใหญ่ในจังหวัดเกี่ยวกับพฤติกรรมของพระสงฆ์รูปหนึ่ง
แล้วก็อย่างที่เราได้ฟังได้เห็นกันไปเมื่อสักครู่อะค่ะ

ไฟล์เสียงแชทไลน์และสลิปโอนเงิน

ส่งให้หลวงพี่ยอดคือส่งมาทางเพจของวัดนะคะ
หลวงพี่ย้อยบอกใช้เวลาพิจารณาอยู่สองวันเลย

แล้วก็เห็นว่าถ้าเกิดพระสงฆ์รูปที่ถูกกล่าวหาเนี่ย
กระทำจริงก็ถือว่าอาบัติต้องปราชิกเท่านั้น
แต่ถ้าไม่ได้ทำเขาก็จะได้มีสิทธิ์ออกมาชี้แจงตัวเองด้วย
แต่สิ่งหนึ่งที่หลวงพี่ย้อยบอกรับไม่ได้จริง
และต้องตัดสินใจเอาเรื่องนี้มาเปิดเผยก็คือ
ไปเห็นแชทข้อความหนึ่งที่พระรูปนี้ตอบกลับโยมผู้หญิงว่า
ไม่สามารถนำเงินวัดออกมาได้
หลวงพ่อย้อยตั้งคำถามในใจเลยว่า
แล้วถ้าเกิดเอาออกมาได้จะเอามาใช้เหรออืม
เงินวัดเนี่ยมันคือเงินที่ญาติโยมถวายให้ด้วยจิตศรัทธา
เป็นพระจะเอามาใช้ในการแบบนี้ได้เหรอ
หลวงพี่ย้อยบอกว่ายืนยันนี่ไม่ใช่การกลั่นแกล้ง

เพราะไม่ได้รู้จักฝ่ายไหนเป็นการส่วนตัวเลย
อยากให้หลวงพี่ที่เป็นข่าวลาศิกขาออกมาต่อสู้พิสูจน์ตัวเอง
พอปลดพันธนาการเคลียร์ตัวเองเสร็จแล้ว
ค่อยกลับมาบวชใหม่ก็เป็นเมตตาของพระอุปัชชา
และจะดูสง่างามมากกว่า
พูดคำหนึ่งครับอาจารย์สลดใจและน้ำตาร่วงโยม แกบอกว่าไม่สามารถที่ว่าเบิกตังเงินของวัดมาได้ โอ้โหโยมคุณโยมทำบุญบางคนลำบากนะครับอยากจะทำบุญอาจารย์น้ำตาร่วงเลยคุณโยมเจ็บเจ็บมาก เจ็บใจคือเงินคนลำบากอาจารย์ก็ช่วยคนลำบากอาจารย์ก็ลำบากอาจารย์ก็ช่วยคนแต่ว่าเงินยกท่วมหัว

เพราะส่วนตัวไม่ได้ตัดสินอยู่แล้วว่าใครผิดใครถูก

แต่ผู้เสียหายที่เป็นผู้หญิงที่ต้องการขอความช่วยเหลือเนี่ย
เราก็ต้องออกมาเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเมตตายาติโยมเหรอคะ
ซึ่งการออกมาเปิดเผยเรื่องนี้หลวงพี่ย้อยบอกว่าไม่ได้ทำลายพุทธศาสนา
ถ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงหลวงพี่ย้อยใช้คำว่า
มันก็คือปลาเน่าหนึ่งตัวไม่ได้เหมารวมทั้งหมด
คือประมาณว่าหลวงพี่ย้อยคงอยากให้มีการตรวจสอบ

เพื่อเอาให้ชัดว่าเออมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
คือหลวงพี่ย้อยบอกว่าถ้าจริงพระรูปนั้นก็ไม่ควรอยู่ในสมณสงฆ์อีกต่อไป
ถ้าไม่จริงพระรูปนั้นจะได้มีโอกาสมาชี้แจงความบริสุทธิ์ของตัวเอง
คือถ้าจริงเนี่ยถึงขั้นไปมีอะไรกับศรีกามีเพศสัมพันธ์กันอันนี้

คือพ้นจากความเป็นพระไปตั้งแต่วันนั้นเลยนะฮะ

ไม่ต้องศึกเลยแล้วกลับมาบวชอีกไม่ได้ด้วย

เนี่ยหลวงพี่ย้อยบอกเหมือนกับมีโชคมีแชทซึ่งโอ้โหยิ่ง
อย่าว่าแต่คลิปเสียงเลยในแชทนี่มันดุเดือดเลือดพลาดมากในการคุยกัน
ขอดูขออะไรอย่างนี้เต็มไปหมดเลย

แต่พอคลิปเสียงสุดท้ายที่ท่านฟังก็คือ ไม่เอาละไม่อยากคุยแล้ว ตัดสัมพันธ์
แล้วแต่เลยจะไปปรึกษาใครก็ไป เออ จะไปหาหมอปลาก็เชิญ
มาที่หลวงพี่ย้อยด้วย ท่านผู้ชมครับ วันนี้ เราไปที่ วัดที่บ้านคลองชัยเหนือ ค่ะ
ไปคุยกับนี่ฮะ หลวงพี่กาโตะ หลวงพี่กาโตะนี่เป็นพระนักเทศชื่อดังในพื้นที่ภาคใต้
ตอนนี้เป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งที่อำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราช
หลวงพี่กาโตะหรือว่าพระพงศกรประพัสโลนะฮะ คือความจริงตอนก่อนท่านบวชชื่อเล่นท่านชื่อแรมโบ้
ตอนท่านบวชเหมือนกับท่านชอบฉันน้ำเป็นน้ำยี่ห้อกาโตะเขาก็เลยกันเรียกหลวงพี่กาโตะหลวงพี่กาโตะ
คือหลวงพี่กาโตะเนี่ยถูกพาดพิงไปว่าใช่หรือเปล่า ค่ะคือเหมือนพอเขาพูดว่าเป็นพระนักเทศชื่อดังในพื้นที่นครศรีธรรมราช
คนก็นึกถึงหลวงพี่กาโตะคนแรกไง แล้วเสียงในคลิปมันคล้ายๆหรือเปล่าอันนี้ผมก็ฟังไม่ออกนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
คล้ายไม่คล้ายก็ผมก็ไม่รู้บางคนเขาก็บอกฟังคล้ายบางคนก็บอกไม่คล้าย บางคนไม่เชื่ออะไรก็ชาวบ้านเขาไม่เชื่อก็มีเยอะนะฮะ
แต่ต้องถามจากหลวงพี่กาโตะนะฮะ คือไปไปถึงที่วัดเนี่ยฮะทุกผู้ชมครับในวัดมีคนงานกำลังก่อสร้างต่อเติมซุ้มประตูมีโบสถ์ด้วยนะฮะที่กำลังสร้างอยู่นะฮะ
ทั่ววัดนี่จะนี่ฮะเห็นไหมฮะซุ้มประตูนะครับกำลังสร้างโบสถ์ด้วยมีการติดภาพหลวงพี่กาโตะไว้ตามจุดต่างๆในวัดด้วยมีคำสอนธรรมะต่างๆด้วย
หลวงพี่กาโตะท่านก็พาเราเนี่ยไปดูถึงกุฏิเลยนะฮะ
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราว่าวันนี้ก็ลงพื้นที่ไปนะฮะ
แล้วก็ผู้สื่อข่าวที่นครศรีธรรมราชด้วยนะครับ
ท่านบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่านะ
เอาเรื่องเงินก่อนที่ว่าฝ่ายหญิงเขาบอกว่ามีการขอเงินสามหมื่นแล้วโอนเงินสามหมื่นไปให้ใช่ไหม

หลวงพี่กาโตบอกนี่คุณวิมลวันโยมวิมลวันอัตมาเนี่ยในบัญชีเนี่ยตอนนี้ยังมีไม่ถึง สองพัน บาทเลย
เป็นเงินที่ญาติโยมบริจาคมาให้เป็นเงินของวัดทั้งนั้น จะเอาเงินที่ไหนไปเปย์หญิง

นี่หลวงพี่ยืนยันนะฮะอ้าวทีนี้เรื่องคลิปเสียงล่ะนะ
แชทไลน์มันอาจจะปลอมกันก็ได้ใช่ไหมไลน์ข้อคงข้อความ

คลิปเสียงเนี่ย เออมันใช่ไหมหลวงพี่มันเป็นเสียงหลวงพี่หรือเปล่า นะหลวงพี่กาโตะบอกว่า คือพอฟังเสียงแล้วเนี่ยโอ้โหคือก็ตกใจนะ
แต่ยืนยันว่าไม่ใช่อัตมาแน่ๆคลิปเสียงที่ถูกเผยแพร่ออกมาเนี่ยหลวงพี่กาโตะเชื่อว่า คนที่เอามาเผยแพร่เนี่ยตั้งใจจะให้ให้เข้าใจผิดว่าเป็นพระกาโตะ ค่ะ
เพื่อจะกลั่นแกล้งให้เสียชื่อเสียง แต่ก็ขออโหสิกรรมให้นะ ส่วนหญิงสาวคนนี้ถามว่าเคยรู้จักไหม
เออ เคยไหมคะ อ่า น้องต่อเต่าเนี่ยที่เป็นพริตตี้ พี อาร์ อยู่กรุงเทพแต่ว่าโควิดกลับมาทำบุญที่บ้านที่นครศรีธรรมราชเนี่ยนี่ฮะ
หลวงพี่กาโตะบอกว่าเขาเคยมาทำบุญที่วัดเมื่อสามเดือนก่อนครั้งเดียว
แล้วเราเองก็ยังมั่นใจว่ามันเป็นไปได้ไง ตัวเองยังตกใจเหมือนกันเมื่อข่าวออก
งงมากๆเลย ได้มีโอกาสฟังเสียงแล้ว ดูคลับคล้ายคลับคลา
มันมีความเหมือน มันมีความเหมือนแต่น้ำเสียงที่การออกอะ
มันมันก็ไม่ใช่เราถ้าคนใกล้ตัวเขาจะรู้
ว่าหลวงพี่ใช้คำพูดยังไงอะไรแบบนั้นแต่โทนเสียงน่าจะคล้ายๆกัน
ถ้ารู้ตัวว่าทำก็ อย่าทำเลยมันไม่ดีหรอก
ยังไงก็มันมันรู้อะยังไงสังคมก็ต้องรู้แล้วก็เฉยเอาไว้
เราอย่าไปทำอะไรให้มันมากมายไปกว่านี้เลยไม่ดี
อย่าทำร้ายพระพุทธศาสนาแค่นี้ก็หนักอยู่พอควรนะเป็นห่วง
สำหรับทีมข่าวเราเนี่ยนะคะก็มีการพยายามติดต่อหาผู้เสียหาย
ก็คือฝ่ายหญิงด้วย ที่เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่มีสัมพันธ์กับพระในเสียงรูปนั้น
ใช่ค่ะก็พยายามติดต่อไปแต่เธอบอกว่าไม่ขอให้ข้อมูล
หลังจากเกิดเหตุก็ไม่ได้คุยกับพระอีกเลยรายละเอียดไม่ขอเปิดเผย
เพราะว่าที่ผ่านมาพูดเยอะแล้วหลังจากนี้ขอให้เรื่องเป็นไปตามกระบวนการดีกว่า
เธอบอกแค่นี้นะบอกแค่นี้นะครับใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับหลวงพี่กาโตะชื่อจริงเนี่ยก็คือก่อนที่จะบวชเนี่ยนะฮะ
ค่ะ นายพงศกรจันแก้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยอายุ ยี่สิบสอง ปีนะฮะ
ท่านมีฉายาทางพระก็คือพระพงศกรประพัสโลนะฮะ
ชื่อเล่นจริงเนี่ยชื่อแรมโบ้นะเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
บวชเป็นพระก็เนื่องจากการสัญญากับโยมแม่ที่ป่วยเป็นมะเร็ง
ก่อนหน้านั้นตอนจบมหกเนี่ยนะแล้วอาการโยมแม่เนี่ยป่วยหนักมาก
ก็เลยตัดสินใจไม่เรียนต่อชั้นมหาวิทยาลัยแล้วก็มาดูแลโยมแม่
อ่าบวชให้โยมแม่แล้วก็ดูแลโยมแม่ด้วยทีนี้พอบวชแล้วเนี่ย
สไตล์การสอนธรรมะควบคู่กับมุกตลกด้วยที่สอดแทรกเข้าไปนะครับ
ทำให้มีคนที่ติดตามหลวงพี่กาโตะเยอะมาก
สมัยเป็นคาราวาสเนี่ยตอนอายุสักสิบแปดสิบเก้ามั้งก่อนจะบวช
ทีร้องเพลงของรายการโทรทัศน์ดังช่องหนึ่งด้วยนะฮะ
นี่ คนตายน้องเอ้ย พี่ อยู่จังหวัดอะไรอะ อันนี้ก็ตอนก่อนบวชนะฮะ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ
ผู้ชมครับทีมข่าวของเราได้ถามชาวบ้านในพื้นที่นะฮะ
โดยเฉพาะชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกับวัดของหลวงพี่กาโตะ
คือชาวบ้านยืนยันว่าหลวงพี่กาโตะเป็นพระนักปฏิบัตินะฮะ เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ไม่มั่วศรีกาตามที่ถูกกล่าวหาอย่างแน่นอนไม่เชื่อข่าวที่ออกมาเชื่อว่าเป็นการกลั่นแกล้ง
เพราะหลวงพี่กาโตะตอนนี้กำลังมีชื่อเสียงนะชาวบ้านบอกกับเรานะฮะบอกว่าใครทำใครกันแกล้งพระเนี่ย

จริงเห็นแก่ไปเทศแถวที่บ้านนั้นเขาก็ชอบกันเยอะเขาก็ชอบเยอะ
นั้นไม่มีเลยกะ เออก็ไม่จริงเห็น แกไปเทศ แถวที่บ้าน
เขาก็ชอบกันเยอะเออ เขาก็ชอบเยอะ ประพฤติดีไม่ ประพฤติดีนะ
สยดีอืม ใช่ใช่ ก็ช่วยเหลือแบบว่าคนลำบากกันแกก็ช่วยไป เห็นบอกชอบช่วยเหลือคนด้วยนะ ช่วยยังไงอะ
ผมไม่รู้ผู้หญิงมาที่ไหนนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็อยู่ที่รถผมก็ไม่รู้
ถ้าพูดอย่างนี้ทำทำดีหรือเปล่าผมก็ไม่รู้
หลวงพ่อตุนี่นะ เก่งนะเก่งครับ ก็เป็นก็ดี
บางคนก็เชื่อว่าเป็นเรื่องจริงบางคนก็ไม่เชื่อคิดว่าเป็นการกลั่นแกล้ง
เอาเป็นว่าตอนนี้เจ้าคณะอำเภอมีคำสั่งด่วนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตั้งกรรมการสอบเรื่องนี้เลยเพราะเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
หลวงพี่กาโตะเคยมีเรื่องร้องเรียนในช่วงหนึ่งถึงสองปีที่ผ่านมาด้วย
พระครูสิริธรรมภิรัตน์เจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชฝ่ายธรรมยุทธ์บอกเลยนะคะว่า
มีคำสั่งด่วนให้เจ้าคณะอำเภอตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้ว
คือจริงก่อนหน้านี้หลวงพี่กาโตะเนี่ยเคยมีเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการเทศนาธรรมมาสองครั้ง
ช่วงหนึ่งถึงสองปีที่ผ่านมาก็มีการว่ากล่าวตักเตือนไปแล้ว
แต่ข้อกล่าวหาครั้งนี้มันรุนแรงถึงขั้นอาบัติปราชิก
ถ้าเป็นทางโลกเนี่ยเท่ากับประหารชีวิตเลยก็ว่าได้
ก็ต้องให้ฝ่ายถูกกล่าวหาซึ่งก็คือหลวงพี่กาโตะได้ชี้แจงด้วย

ถ้ายังให้การปฏิเสธก็อาจจะต้องมีการเชิญผู้เสียหายเข้าให้ถ้อยคำค่ะ
กรรมการต้องเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญอย่างน้อยมีนักกฎหมาย มีอะไรคือคือผู้ที่เชี่ยวชาญอย่างพระเราก็อาจจะเป็นเรื่องพระธรรมวินัยนี่พอได้แต่ถ้าเรื่องอย่าง คลิปเสียงเป็นของจริงของเก๊ ของอะไรต่างๆนี่มันต้องอาศัยที่ผู้ที่เชี่ยวชาญ

หรือว่าอย่างน้อยผู้มีความเชี่ยวชาญด้านกฎหมายอะไรต่างมาร่วมเป็นคณะกรรมการด้วย
ซึ่งระยะเวลาอันนี้ยังตอบไม่ได้
แต่ก็จะว่าจะพยายามให้เร็วที่สุดในการที่จะ
เพราะว่าถ้าปล่อยไว้นานมันก็สร้างความเสียหายกับพุทธศาสนา
ท่านน่าจะรู้ตัวท่านเองดีว่าท่านผิดจริงอย่างที่เขาว่าไหมอย่างไร
ถ้าถ้ารู้ตัวอย่างไรก็ ออกไปก่อน
เพราะถ้าว่าราศิกาไปแล้วมันจะไม่กระทบกระเทือนต่อพระพุทธศาสนา
แต่ทั้งนี้ก็ ต้องรอผลการสอบอีกทีหนึ่งว่า
บอกว่าให้เร็วที่สุดเพราะว่ามันถ้าปล่อยไว้นาน
มันก็จะเสียหายกับพุทธศาสนามาก
เดี๋ยวทางเจ้าคณะอำเภอท่านจะเข้ามาตรวจสอบแล้วนะฮะ
จะได้รู้กันว่าเออตกลงแล้วมันจริงไม่จริงอย่างไร
คือถ้าฟังจากทางเจ้าคณะอำเภอเนี่ยหลวงพี่กาโตะที่เคยถูกร้องเรียนครั้งสองครั้งเนี่ยเป็นเรื่องการเทศ

เหมือนกับตอนนั้นมีการเทศแล้วไปพาดพิงในเชิงการเมืองอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

เดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าเคยถูกร้องเรียนมาแล้วเป็นเรื่องสิกาอันนี้ไม่ใช่

มีคนแบบใช่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ทางเจ้าคณะอำเภอท่านก็เลยบอกว่าเดี๋ยวตรวจสอบให้ว่าใช่ไม่ใช่อย่างไร

ท่านก็บอกว่าแหมการตรวจสอบในเชิงพวกนี้มันเป็นเชิงเทคนิค

แชทไลน์อย่างนี้เป็นแชทของใครอะไรยังไง

ทางที่ดีที่สุดเนี่ยผมว่าก็ต้องไปถามหญิงสาวคนนั้น

ถ้าหลวงพี่กาโตะท่านยืนยันว่าไม่ใช่ไม่เกี่ยวเลยถูกกลั่นแกล้งเนี่ย

คุณผู้ชมส่งไลน์มาหน้าจอเมื่อกี้นี้บอกว่าตรวจสลิปโอนเงินสิว่าชื่อคนโอนชื่ออะไร
หรือลองตรวจสอบบัญชีของสมมุตินะ ที่ว่าให้

ใช่หรือลองตรวจสอบบัญชีของหลวงพี่ดูซิว่ามันมีความเคลื่อนไหวไหม
อันนี้เขาลองเสนอกันมาที่หน้าจอว่าถ้าลองตรวจสอบแบบนี้มันอาจจะกระจ่างขึ้นหรือเปล่า

ถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์อย่างนี้จริงแล้วเจ้าหน้าที่เข้ามาดูเขาก็ดูข้อมูลย้อนหลังได้
พวกการใช้โทรศัพท์มือถือการใช้ไลน์อะไรพวกนี้

ถ้าตำรวจเข้ามาเนี่ยเรื่องจบไวแน่นอน

เดี๋ยวลองดูต่อไปเพราะว่าตอนนี้หลวงพี่ท่านบอกว่าอโหสิกรรม